ส่วนข่าวนี้รถเก๋งชนก่อน
ก่อนจริงเพราะว่ารถเก๋งดำกำลังเลี้ยวเข้าซอยมอเตอร์ไซค์มาทางตรงค่ะ
รถเก๋งมาตัดหน้าชนคนขี่มอเตอร์ไซค์อาการคนขี่สาหัสเลยนะ
พอเล่าแค่นี้คนขับเก่งต้องรู้แล้วต้องลงมาช่วยใช่ไหม
แต่เปล่าค่ะครับหนีพลเมืองดีเขาเห็นแบบนี้โอ้โห
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามเลยค่ะเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ารถเก๋งดำแทนที่จะหยุด เขากลับโชว์อะไรบางอย่างด้วยดูค่ะ ครับ
ถ่ายทีไหม คันนี้

วีบพื้น
ชนชนแล้วหนี
ถ่ายทะเบียนนี้
พลเมืองดีขี่ตามแล้วก็กล้องอะชัดชัดเห็นทะเบียนรถเก๋งดำคันหน้าใช่ไหมคะ
กไก่บใบไม้เก้าสองสามแปดฉะเชิงเซานี่แหละ
แล้วเขาก็ตะโกนพร้อมกับบีบแต่เอ้ยชนแล้วหนีชนแล้วหนีชนแล้วหนีปีน
ปีนปีนอยู่แบบนี้ ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมหยุดฮะ
สุดท้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นพลเมืองดีต้องยอมหยุดเอง

แล้วไม่ใช่แค่ปืนอย่างไม่ได้โชว์อย่างเดียวมันมีเสียงปั้งขึ้นมาด้วย
จากปีนของเสียงบีบแตรเสียงปั้งจากปืนมาด้วยค่ะ

แล้วเขาบอกเลยนะบอกว่าดีนะเนี่ยที่ไม่โดน

มันเกิดขึ้นพลเมืองดีน่ะเขาตั้งใจจะไปตามสกัดจับรถเก๋งดำคันนี้

นี่คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยไม่กล้าตามต่อนะฮะ

คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือรถเก๋งดำเขาไปชนมอเตอร์ไซค
อยู่ตรงหน้าองค์การโทรศัพท์ถนนศรีโสธรตัดใหม่นะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาแล้วเก๋งดำคันนี้ไม่หยุดไง
หนีหนีเข้าซอยประชาสรรค์ไปซึ่งตรงนั้นเนี่ยรถก็เยอะรถก็พลุกพลาด
พลเมืองดีค่ะไปกับหลานชายอายุสิบสองปีนะไล่ตามไปแล้วก็ตะโกนบอกหยุดหยุดหยุด
ชนแล้วหนีชนแล้วหนีพร้อมกับบีบแตรค่ะสุดท้ายอะโดนยิง
แต่ว่าการยิงเนี่ยมันเป็นการยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่งนะ เราคุยกับพลเมืองดีคุณจิราวัตร
เขาบอกแบบนี้บอกว่ารถเก่งดำเนี่ยอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามแล้วเลี้ยวเข้าซอยประชาสรรค์
คือเลี้ยวมาแบบกระทันหันมากคุณลุงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มาทางตรง
รถเก๋งดำเบรกไม่ทันชนคุณลุงค่ะร่างของคุณลุงกระเด็นกระแทกพื้นเลย
แล้วแหมเขาไม่หยุดดูเลยนะเดี๋ยวฟังเสียงพลเมืองดีหน่อยละกันค่ะ
นี่ค่ะคือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอาการของคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
พี่กู้ภัยดังของฉะเชิงเซาคุณพี่กู้ภัยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าตอนที่ได้รับแจ้งคือรับแจ้งประมาณสามทุ่ม
ว่าเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของคุณลุงคนหนึ่ง

คุณลุงผู้ชายถูกรถคันนี้ชน
รถจักรยานยนต์ของคุณลุงกระเด็น
หงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยนะ
คุณลุงบาดเจ็บอยู่กลางถนน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ

ทางอาการของคุณลุงซึ่งเป็นผู้ชายวัยสี่สิบกว่าปี
ยังบาดเจ็บสาหัสเลยนะ

บอกว่าคุณลุงยังบาดเจ็บสาหัสอยู่เลยนะครับ
พยายามที่จะช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มที่
ใช่ค่ะเพราะโอ้โหดูจากสภาพรถแล้ว
แกงหน้าล้อหน้ามันบิดพังเสียหายหมดเลย
ชนแรงอะนะคะทีนี้ทางพลเมืองดีเอง

เราก็เลยถามว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไง
ถามเมื่อเช้าค่ะทางด้านรองผู้กำกับ
ที่สพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่าตอนนี้รู้แล้วนะ
ว่าชื่อคนครอบครองรถเก๋งดำชื่ออะไร
นั่นก็คือนายพิพัฒน์สุริยะอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
แต่ยังระบุไม่ได้ว่าตอนที่เกิดเหตุนาย
นายพิพัฒน์คือคนขับแล้วคือคนยิงปืนขึ้นฟ้าหรือเปล่า
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็ให้พลเมืองดี
ยืนยันเรื่องทะเบียนรถปรากฏว่าเป็นคันเดียวกัน
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยทางตำรวจต้องเชิญตัวผู้ครอบครอง

เชิญมามาสอบสวนอย่างละเอียด

ถ้าสมมุติเกิดว่าเรียกคนครอบครองมา
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขับรถคันนั้นในคืนที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวก็ต้องตามต่อว่าให้ใครยืมรถไปขับ
รวมถึงจะต้องไปแกะดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย

เดี๋ยวมีความคืบหน้าวันนี้ด้วยเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
ใช่ครับพี่กู้ภัยที่ไปชี้ให้ดูว่า